คุณผู้ชมไปดูปัญหาช้างป่ากันหน่อยนะคะหลายคนบอกว่าคนกับสัตว์อยู่ร่วมโลกกันได้
แต่ว่าชาวบ้านที่นี่บอกเลยนะคะที่บ้านอ่างเสือดำบอกว่า
คนกับช้างป่าไม่มีวันอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่สูญเสีย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะมันมีเหตุช้างป่าออกมากระทืบชาวบ้านนะคะ
ตายไปสองสาหัสอีกหนึ่งนะคะแล้วคือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง
เขาบอกเลือดท่วมเลยแขนขาหักหมดเลยนะคะสำหรับคนที่เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเนี่ยพยายามที่จะปรับตัวอยู่กับช้างแล้ว
แต่คือมันไม่ได้สัตว์ป่ากับคนมันไม่ได้จริง
ที่ตำบลท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
มีชาวบ้านถูกช้างป่าเขาอ่างรืนัยทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ
ชาวบ้านสองรายที่ถูกช้างเหยียบจนเสียชีวิต
คือนายประสงค์สุขประเสริฐวัยแปดสิบปี
กับนางวารินเทียมแสงจันทร์วัยหกสิบหกปีนะคะ

คือนายคำพองเทียมแสงจันทร์วัยหกสิบห้าปี
แล้วตามตัวก็มีรอยถลอกทั้งตัวเลยนะคะ
ได้คุยกับหลานคนตายค่ะเขาเล่านาทีเกิดเหตุให้ฟังแบบนี้
คือตัวเขาแล้วก็ผู้ตายคนเจ็บเนี่ยออกมากรีดยางกัน
เขาออกมากรีดยางตอนแปดโมงเช้าหลายคนบอกเอ๊ะปกติกรีดยางกรีดกลางคืนไม่ใช่เหรอ
ตีสองตีสามเขาบอกว่าก็ถ้ากรีดกลางคืนมันมักจะเจอช้างป่าไง
เขาก็เลยเปลี่ยนเวลากรีดยางจากกลางคืนมาเป็นเช้าจะได้เลี่ยงเจอช้าง
ก็ยังคงเจอเขาบอกว่าเป็นช้างป่าสีดอคล้ายเจ้าสิบล้อตัวใหญ่มาก
คุณรู้ไหมมันทำยังไง วิ่งเข้ามาถึงปุ๊บไม่ได้มีการแจ้งเตือนอะไรใดๆก่อนเลยนะคะ ทำไงฮะ
วิ่งเข้ามาเอางวงรัดนายประสงค์ก่อนเลยค่ะนายประสงค์นี่คือหนึ่งในผู้ตายนะ
วิ่งเข้ามาเอางวงรัดนายประสงค์แล้วจับฟาดกับต้นยางพาราแล้วก็ค่อยเหวี่ยงเขาลงพื้น
หลังจากนั้นช้างก็วิ่งไปเหยียบนางวาริน ตัวเขากับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนขับไล่ช้างนะคะ
แต่ก็ไม่เป็นผล เพราะว่าเขาบอกว่าช้างป่าสีดอตัวนี้ดูดุร้ายมาก ก็เลยรีบโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านกัน
เมืองต้นญาติของคนตายก็วิงวอนผ่านทีมข่าวบอกว่าอยากให้รัฐบาลลงมาช่วยเหลือชาวบ้านหน่อย
ที่ผ่านมาชาวบ้านพยายามปรับตัวทุกอย่างแล้วเพื่อจะดูแลกันเองรักษาความปลอดภัยกันเอง
ถึงขั้นเปลี่ยนเวลากรีดยางจากกลางคืนมาเป็นตอนเช้าแต่สุดท้ายแล้วก็ยังต้องสูญเสียกันแบบนี้อยู่ดี
เบื้องต้นสำหรับศพของผู้ตายเนี่ยนะคะอาสาสมัครกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลท่าตะเกียบเพื่อชนะสูตร
แล้วก็จะมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แต่ทีนี้ที่หน้าสนามที่ว่าการอำเภอท่าตะเกียบค่ะ มีชาวบ้านอำเภอท่าตะเกียบ และอำเภอสนามชัยเขต ห้าร้อย กว่าคนนะคะ ครับ
เขามารวมตัวกันยื่นหนังสือร้องเรียนเป็นข้อเรียกร้องหกข้อด้วยกัน
เขาบอกว่าหกข้อเขาขอให้ช่วยกันหน่อยคือหนึ่งให้เอาช้างป่าที่ดุร้ายออกจากพื้นที่
ชดเชยค่าทำศพผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาท สาม ชดเชยพืชผลการเกษตรให้เป็นธรรม
เร่งจัดทำแนวกั้นคอนกรีตสูงห้าเมตร ห้า ให้แต่ละจังหวัดหางบมาทำแนวกั้นช้าง
แล้วก็หกพอทำแนวกั้นเสร็จแล้วช่วยผลักดันช้างกลับเข้าป่าทันที
ซึ่งหนึ่งในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาพูดเอาไว้ชัดเจนเลยว่า
ชาวบ้านไม่มีวันอยู่กับช้างป่าโดยไม่สูญเสียได้ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราลองไปไล่ดูสถิติช้างป่านะคะว่าช้างป่าทำร้ายคนเสียชีวิต

เขาบอกว่าในปีนี้ปีเดียวเนี่ยครั้งนี้คือครั้งที่สี่นะคะ
ครั้งแรกค่ะสิบสองพฤษภาคมช้างป่าทำร้ายนายสิริพงศ์
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากรมป่าไม้เสียชีวิต
ครั้งที่สอง สามสิบเอ็ด สิงหาคมทำร้ายนายสายัน
แรงงานชาวเมียนมาร์ที่รับจ้างกรีดยางเสียชีวิต
ครั้งที่สามหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานี้เองทำร้ายนายเนร
คนงานสวนยางที่ออกมาฉีดยาฆ่าย่าจนเสียชีวิต
และครั้งที่สี่คือครั้งนี้ค่ะสองศพเลยนะคะ
แล้วก็สาหัสอีกหนึ่งรายนะคะ
แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ